ไทยรัฐให้ความสำคัญกับตลาดแรงงานรุ่นใหม่ สนับสนุนให้นักศึกษามีงานทำ
เพื่อเป็นศูนย์กลางให้นักศึกษาได้โชว์ศักยภาพความพร้อมเชื่อมต่อสู่บริษัทองค์กรชั้นนำทั่วประเทศ
รวมถึงได้รับตำแหน่งงานที่ตรงกับความสามารถของนักศึกษา
พร้อมได้รู้แนวโน้มของตลาดงานกลุ่มลักษณะงาน
เพื่อพัฒนาทักษะให้พร้อมสนับสนุนนักศึกษาและเสริมสร้างประสบการณ์ดีๆเพื่อการทำงานต่อไป
โดยเปิดให้นักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพทุกชั้นปีศิษย์เก่าและบุคคลทั่วไป
เข้าร่วมงานได้ถึง สิบเก้า ตุลาคมนี้